พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในแวดวงคนบันเทิง
ก็มีการออกมาโพสต์ถึงกรณีนี้เหมือนกันนะคะ

เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ

คนแรกมีคุณฮิวโก้
คุณฮิวโก้นี่เห็นไหมพื้นดำตัวอักษรแดงอำนาจเป็นสิ่งเสพติดแบบนี้

แต่ว่าพูดถึงเรื่องในภาพรวม
ของกระบวนการยุติธรรมอะไรต่าง

ใช่ค่ะโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความเขียนเอาไว้
ภาพเนี่ยที่คุณปอยโพสต์เป็นแบบนี้ค่ะ
เขียนว่าความยุติธรรมต้องมีจริงรุนแรงป่าเถื่อนไม่เท่
กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง
ฉะนั้นประชาชนก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
จะผิดหรือจะถูกก็จะต้องมีสิทธิ์สู้กันบนกติกา
ที่เป็นกลางและยุติธรรมต่อทุกฝ่าย
ครับยังมีนางเอกสาวร่างเล็กคุณออมสุชาก็โพสต์ใหญ่เหมือนกัน
โพสต์เหมือนการพ่นบนกำแพงเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้
ก็เราจะเรียกร้องอะไรในเมื่อตำรวจเป็นฆาตกร
เราจะเรียกร้องอย่างไรเรียกร้องได้หรือไม่
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ภาพที่ชัดเจนให้ประชาชนเห็นเลย
เหมือนแทบจะขยี้ศรัทธาในตำรวจออกจากหัวใจของประชาชนหมดแล้ว
ภาพที่เราได้เห็นมันบอกอะไรในสังคมได้เยอะมากจริง

แล้วก็คุณออมสุชาก็ทิ้งท้ายโพสต์บอกว่า
ไว้อะไรให้กับทุกชีวิตที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามค่ะ
แฮชแท็กปฏิรูปตำรวจไทยนะครับ
บอกว่ารบกวนปกป้องตำรวจชั้นผู้น้อย
ที่เอาคลิปแฮชแท็กผู้กำกับโจ้รีดเงินให้ผบตรด้วยนะคะ
แล้วก็ขอชื่นชมตำรวจชั้นผู้น้อย
ส่วนตำรวจชั้นผู้ใหญ่รอชื่นชมตอนจับผู้ต้องหาได้
แล้วก็ปลของคุณต้นหอมคือหมายจับออกช้ามาก
แฮชแท็กคิดว่าจับได้ไหม

อีกคนนึงค่ะคุณขวัญอุสามณี
คุณพ่อคุณขวัญเป็นตำรวจนะ ซึ่งก็มีการโพสต์ใน ไอ จี ข้อความเดียว ใช่ฮะ
ในสิ่งที่ตนได้เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง
และตัวขวัญเชื่อว่าสุดท้ายความดีและความถูกต้อง
จะต้องปกป้องคุ้มครองทุกคน
ครับ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านรองโฆษกรัฐบาล
นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะก็มีการเปิดเผย
บอกว่านายกรัฐมนตรีสั่งการเลยนะ
ดำเนินคดีกับภูมิกับโจ้แล้วก็พวกให้ถึงที่สุด
แล้วก็ย้ำด้วยบอกว่าให้ทุกหน่วยงานเนี่ยต้องจัด
กำจัดเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติกรรมเลวร้าย
ทุจริตในหน้าที่ออกจากหน่วยงานตามกฎหมาย
กระทำใดที่กระทบต่อสังคมและประชาชน
กำจัดออกไปเพื่อไม่ให้มีโอกาสเติบโต
ใช้ตำแหน่งหน้าที่สร้างความเสียหายต่อส่วนรวมอีกนะคะ ครับ